เคยมีอาการที่เราโหมงานจนเหนื่อยหรือพักผ่อนไม่พอแล้วร่างกายเริ่มประท้วงไหม
อ่า มี อ่าพี่เบิร์ตอาจจะเริ่มมี

อาการที่ชัดสุดคือบางทีมีเลือดกำเดาไหลโดยไม่มีสาเหตุ
อ่าคือเหมือนกับเส้นเลือดมันเปราะอะไรอย่างนี้เออ ครับ
สตรีมเมอร์เกมคนนี้ อายุแค่ ยี่สิบสาม เองนะพี่น้ำแข็ง แต่อาการเธอมาแล้วอะ ดูแขนเนี่ย เป็นสะเก็ดเงินนะฮะ อา ครับ เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวให้ดูพฤติกรรมของเธอว่าเธอใช้ชีวิตแบบไหนนะ คือเธอมาโพสต์เพื่อ เป็นอุทาหรณ์ คุณผู้ชม เออ
นี่ต้องเปรียบเทียบกับตัวเองแล้วก็ดูการใช้ชีวิตของตัวเองเลยนะ
เดี๋ยวจำเคสหนึ่งได้ไหมที่คนนั้นก็เป็นที่เป็นผู้หญิงแล้วก็พักผ่อนน้อย
จำได้ไหม เฮ้ยคล้ายๆกันว่ะ จำได้ คล้ายๆกัน
อันนี้เนี่ยคือน้องตูนหรือว่านางสาวพิมรพัฒน์ครับอายุ ยี่สิบสาม เป็นสตรีมเมอร์เกมนะ
เธอป่วยเป็นภูมิคุ้มกันบกพร่อง เหมือนคนนั้นเลย ครับ
ที่เป็น แคดดี้ ที่เป็นแคด ดี้ เหมือน เหมือน เออ เออ เออนั่น แหละนั่นแหละ ที่เป็นแคด ดี้อะ อันนั้นก็ผื่นขึ้นเหมือนกันนี่ก็ผื่นขึ้นแล้วเธอเป็นสะเก็ดเงินครับ
น้องตูนเนี่ยเอามาโพสต์ไว้ลงใน TikTok ส่วนตัวนะเล่าให้ฟังว่าเธอทำงานไลฟ์ตามโซเชียลมาตั้งแต่อายุ
เธอทำแบบนี้ สตรีมเกมห้าทุ่มถึงตีสาม หมดเลยหมด เลยดูดิ
ดูซีรีส์ต่อมานอนเจ็ดโมงเช้าแล้วตื่นเที่ยงทำแบบนี้ทำแบบนี้
หลายปีแล้ว แล้วจริงๆเธอน้ำเหลืองก็ไม่ดีมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยนะ
เธอก็จะช้ำง่ายเป็นแผลง่าย
ไม่ได้สังเกตตัวเองเวลาที่ร่างกายเริ่มมีแผลเป็นจุดเล็ก
อาการเริ่มแรกมาตอนอายุสิบเจ็ดปีครับศีรษะเธอเริ่มลอกๆก่อน
ทีแรกก็คิดว่าเป็นรังแค กระทั่งอาการเริ่มหนักขึ้นมันลามมาคอแล้วอืม

เธอเลยไปหาหมอ หมอวินิจฉัยว่าโอ้โห
คุณตูนคุณเป็นสะเก็ดเงินก็ให้ยาจ่ายยาสเตียรอยด์มา
แล้วก็ยากินเพื่อกดภูมิครับมันก็ยังไม่หายขาด
เริ่มมาเป็นหนักหลังจากที่เธอป่วยโควิด สิบเก้า ช่วงเดือนเมษายนปีที่แล้วครับ
ภูมิตกด้วยแผลเหอะหนักเลยทีนี้
มันหนักขึ้นช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมา
เธอเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว อ่า

พวกของสุกดิบก็ไม่ค่อยกิน
ของหมักดองก็ไม่ค่อยกินอาหารทะเลก็ไม่ค่อยกิน

นอนให้มันเร็วขึ้นไม่เกินเที่ยงคืนเดี๋ยวนี้นอนละ ค่ะ
น้องตูนบอกว่าแรกที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยเธอไม่ได้บอกใครนะ
จะมีแค่คนใกล้ตัวใกล้ชิดจริงถึงจะรู้ครับ
แล้วเรื่องแผลเธอเออเวลาออกไปไหนมาไหน
ไม่มีคนเห็นเหรอ เธอ เอารอง พื้นรอง พื้นในกลบเอาครับไม่ได้สังเกตตัว เองไม่ได้ระวังไม่ได้
แต่ยิ่งกลบมันยิ่งหายากไง ใช่
สารเคมีอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วเวลาออกไปข้างนอก
เออจริง มันอับไงเหอขึ้นมาอีก
ทีนี้เธอไม่อยากไปไหนแล้วครับ แล้วเธอก็ตัดสินใจโพสต์ เรื่องนี้ รูปของ เธอ ลงโซเชียลอยากให้ กำลังใจกับคน ที่เป็นโรค เดียวกัน เ พราะคิดว่าแบบ ที่จะ มา search ว่าอันนี้คืออะไรหรืออะไรเงี้ยเราก็คิดว่า เออสัตว์มั้งอะ ไรมั้งแบบ

ค่ะ สารภาพว่าคนที่บ้านผมก็เป็นเหมือนกัน อืม
ก็จะเป็นอย่างนี้ก็ต้องกินยาสเตียรอยด์

กินอาหารไม่ดี ก็จะเห่อขึ้นมาอีก ค่ะ
ใช่แล้วอย่างหนึ่งนะคือเรื่องของการนอน

ช่วงเวลาทองนาทีทองของการนอนหลับ

มันคือสารเคมีแห่งความเป็นนุ่มเป็นสาว

ส่วนที่มันสึกหรอต่างในร่างกาย
นอนให้ได้คุณภาพจริงคุณผู้ชม สี่ทุ่มถึงตีสองช่วงเวลานั้นควรเป็นช่วงเวลาที่เราหลับสนิทค่ะ ครับ โอ้โฮ แต่ว่าน้องเขาเป็นสตรีมเมอร์เกมอะเนาะ เออ ก็ต้อง อาจจะต้องปรับเปลี่ยนเวลาหน่อยนะครับ ครับ เข้าใจ อืม ค่ะ ครับ